คุณผู้ชมไม่รู้จะทำยังไงฝนก็ตกเพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่ควายของดิฉันนะคะเจ้าคริสโตเฟอร์นะคะ
ยังไม่พร้อมในการไถนาเลยสงสัยวันนี้ต้องเริ่มฝึกหนักแล้วนะ
ก็เพราะฝนไงคะฝนวันนี้เยอะเลยนะโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยเห็นไหมคะ
ปื้นฝนมาเยอะมาแยะขนาดนี้ช่วงเช้าแบบนี้ฝนเริ่มที่ภาคเหนือเห็นไหมคะ
และภาคอีสานหลังจากนั้นช่วงบ่ายเป็นต้นไปฝนกระจายตัวมากขึ้นค่ะ
พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนก็มีประปรายเช่นเดียวกัน
และตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำเลยนะ
คุณผู้ชมลมหนาวจากประเทศจีนเขายังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยไงคะ
เจอความร้อนความชื้นก็เลยกลายเป็นฝนแต่จะบอกว่าหลังจากนี้ไปนะคะ
ความหนาวเขาจะถอยร่นกลับไปแต่ก็มีปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยต่อไปค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะอ่าวไทยไม่น่าห่วงมาดูตรงนี้เถอะค่ะ
ฝั่งอันดามันเนี่ยเพราะว่ามีพายุไซโครนเกาะตัวที่ตรงนี้
ก็เลยทำให้คลื่นฝั่งอันดามันค่อนข้างสูง
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิช่วงนี้มีฝนตกลงมา
ก็เลยทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะคะ
อากาศก็ดีขึ้นแต่ถ้าจุดไหนไม่มีฝนร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมค่ะ